คุณผู้ชมครับช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องราวของน้องออมสินครับ

แม่น้องเองก็พูดไม่ได้เหมือนกัน

แบบ เมื่อกี้น้องยิ้มหวานหวาน

หัวใจเราพองโตมากถึงแม้น้องเขาจะไม่ได้ยินแล้วก็เป็นอย่างนี้
แต่น้องเขามีรอยยิ้มนะ รอยยิ้มเขาสดใสมากเลยนะฮะน่ารักมาก
นักข่าวเราตามไปถึงบ้านเมื่อวานนี้ก็นำตัวน้องมาสัมภาษณ์ในรายการด้วยคุณผู้ชม
กำลังจะมีโอกาสในการเรียนแล้วนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีโอกาสในการที่จะไปให้คุณหมอตรวจสายตาด้วยเพราะสายตาเริ่มพร่ามัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
บ้านของน้องออมสินเนี่ยอยู่ที่ตรงข้ามกับวัดสุรศักดิ์ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
น้องออมสินอยู่กับแม่แล้วก็ญาติๆทั้งหมดในสี่คนดูสิยิ้มตลอดเวลานะอารมณ์ดีทีเดียวนี่ดูสินะครับ
ปัจจุบันเนี่ยน้องอายุหกขวบผมหน้าหมาด้วยเนาะ เออนะครับแต่น้องมีอาการผิดปกติที่ในตาสีฟ้าหูหนวกและพูดไม่ได้ตั้งแต่เกิดเลยครับค่ะ
เหมือนกับแม่เขาเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมานะซึ่งคุณแม่ก็หูหนวกแล้วก็เป็นใบ้เหมือนกันนะครับ
น้องออมสินเนี่ยต้องอยู่แต่ที่บ้านไม่ได้ไปเรียนครับนะส่วนคุณพ่อของน้องเนี่ยทิ้งน้องไปตั้งแต่น้องยังไม่เกิดอยู่ในท้องแม่อยู่เลยนะครับ
แม่ของน้องเนี่ยประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปครับในการทำความสะอาดบ้านได้เงินสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างบางวันก็ไม่ได้ก็แล้วแต่วันนะครับ
ตอนแม่ออกไปทำงานเนี่ยน้องจะอยู่กับยายที่บ้านหลังนี้ที่บ้านเองก็ฐานะก็ยากจนแหละครับนะฮะไม่มีเงินจะส่งเสียน้องไปเรียนหนังสืออะไรนะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยพอเป็นข่าวออกไปครับทางโรงเรียนโสดศึกษาจังหวัดชนบุรีบอกว่าโรงเรียนพร้อมจะรับน้องเข้าไปเรียนแล้วนะ

เป็นโรงเรียนเฉพาะทางนะของผู้ที่มีความผิดปกติทางการได้ยินเนี่ยนะฮะโรงเรียนพร้อมรับน้องไปเรียนแต่ต้องให้แม่ยินยอมนะฮะเพราะอะไรเพราะโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนแบบว่าต้องอยู่ประจำ นะฮะแล้วโรงเรียนจะให้น้องเรียนฟรีจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ค่ะ

ถ้าน้องจะเรียนเรียนฟรีจนจบการศึกษาโอ้โหอ่านไปแล้วขนลุกไปนะน้องออมสินเอ้ยได้เรียนแล้วลูกเอ้ยนะครับส่วนเรื่องของอาการในตาสีฟ้าของน้องเนี่ยนะน้าของออมสินเขาบอกแบบนี้บอกว่าเคยพาน้องมาหาหมอที่กรุงเทพแล้วตอนสักน้องสักสองสามขวบได้นะแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปเพราะอะไรที่บ้านก็ไม่มีเงินเนาะต้องใช้เงินในการ
รถเดินทางค่าหามงหาหมอต่างๆนะโดยจักษุแพทย์บอกว่านะที่น้องตาสีฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่าสารสีหรือว่าเมลานินในดวงตาเนี่ยมันมีความผิดปกตินะเป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรมนะเรียกว่ากลุ่มโรควาเดนเบิร์กซินโดรมนะซึ่งเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมถ่ายทอดจากคุณพ่อคุณแม่มานี่แหละส่งต่อไปถึงลูกแล้วก็ไม่สามารถจะรักษาได้แต่มัน

ถึงแม้จะไม่ได้ยินนะนะแต่น้องก็ท่าทางมีความสุขดีนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจะไปช่วยอยากจะช่วยน้องส่งต่อให้น้องมีชีวิตที่สดใสต่อไปทั้งเรื่องของการรักษาทั้งเรื่องของการเรียนเราขึ้นเลขบัญชีให้แล้วหน้าจอนะครับธนาคารกรุงไทยคุณผู้ชมแคปจดถ่ายไว้เลยครับเลขบัญชีนี้สาขานี้ชื่อบัญชีนี้ถูกต้องเราตรวจสอบแล้วเรียบร้อยชื่อบัญชี
สาวบุษกรนะฮะคุณผู้ชมสามารถโอนไปช่วยน้องกันได้ใครมีกำลังก็ตามศรัทธาเลยนะครับเมื่อวานนี้น้องก็มากับแม่แล้วก็น้าด้วยนะฮะดูสินะฮะแหมติดกิ๊บการ์ตูนด้วยนะ
พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือน้องเนี่ยนะคะน้องเนี่ยมีความต้องการสองทางด้วยกันก็คือเรื่องของการรักษาตาสองเรื่องของการศึกษาเพราะฉะนั้นแล้วครั้งนี้ถือว่าทำบุญใหญ่
ใช่น้องสามารถเรียนได้แล้วจะมีเครื่องช่วยการการได้ยินด้วย
นี่นี่คุณอุทัยวันครับผมขอบคุณผ่านหน้าจอเลยนะครับ บอกว่าเมื่อวานโอนให้น้องออมสินไปนิดหน่อยนิดหน่อยก็แล้วแต่กำลังศรัทธาครับแต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยผมขอบพระคุณจริงๆฮะ
ครับ ขอบคุณแทนน้องเพราะว่าน้องเขาคงจะพูดสื่อสารไม่ได้เนาะแต่น้องคงจะรับรู้ว่าทุกคนเนี่ยพยายามช่วยเขาอยู่นะครับ โอ้น่ารักที่สุดครับ
ก๊อปปลื้มอีกแล้วฮะตาคลออีกแล้วปลื้มใจ เออ ฮะ สงสารแล้วปลื้มใจแทนไง ไปก็ขนลุกไปนะครับ อืม